ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน รู้หรือไม่ว่าเงินเดือนของคุณปีนี้ต้องเสียภาษีเท่าไหร่
เคยไหมพอจะสิ้นปีทีไร ต้องมานั่งคำนวณแล้วคำนวณอีก
ว่าปีนี้จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่
งั้นเรามาดูกันว่าระดับรายได้ต่อปี ถ้าเงินเดือนเท่านี้ต้องเสียภาษีเท่าไหร่
ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งระดับพนักงาน เงินเดือน สามหมื่น รายได้ต่อปี สามแสนหกหมื่น บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
เงินเดือน สี่หมื่น รายได้ต่อปี สี่แสนแปดหมื่น บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท
ระดับหัวหน้างานเงินเดือน ห้าหมื่น รายได้ต่อปี หกแสน บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
เงินเดือน หกหมื่น รายได้ต่อปี เจ็ดแสนสองหมื่น บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
ระดับผู้บริหารเงินเดือน เจ็ดหมื่น รายได้ต่อปี แปดแสนสี่หมื่น บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
เงินเดือน แปดหมื่น รายได้ต่อปี เก้าแสนหกหมื่น บาท ต้องเสียภาษีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
เงินเดือน เก้าหมื่น รายได้ต่อปี หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ระดับเจ้าของบริษัทเงินเดือน หนึ่งแสน รายได้ต่อปี หนึ่งล้านกับสองแสนบาท จะต้องเสียภาษีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
จากการเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นได้ว่ายิ่งตำแหน่งสูงๆก็ย่อมมีรายได้สูง
และแถมต้องเสียภาษีสูงเหมือนกัน
หรือถ้าไม่อยากเสียเยอะก็ยังมีการลดหย่อนภาษีอีกมากมาย ให้เลือกซื้อเลือกใช้กันไป
แล้วคุณล่ะครับ อยู่ในระดับไหน และปีหน้าจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่กันบ้างครับ